ยังอยู่ที่เรื่องของไฟนะคะ มีเหตุไฟไหม้แคมป์คนงานค่ะในซอยสามเสนสามสิบ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่นะคะนำรถจักรยานยนต์ย้ำนะฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชม
รถจักรยานยนต์ดับเพลิงแค่คันเดียวนะแล้วดับไฟได้ในหนึ่งนาทีคุณผู้ชมไปดูกันเลย
เนี่ยค่ะต้องบอกว่ามันเป็นพาหนะดับเพลิงที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เหมาะสุดๆสำหรับเหตุเพลิงไหม้ในชุมชนตรอกแล้วก็ซอกซอยที่รถขนาดใหญ่มันเข้าไม่ถึงค่ะ
มาเลยแว้นมาเลยจ้าขี่เป็นมอเตอร์ไซค์มาเลยนะคะมันคล่องตัวสูงกว่ามากแล้วมันก็ซอกแซกซอกซอนได้
เป็นรถจักรยานยนต์ดับเพลิงที่กทมเขาซื้อมา สิบแปด คัน ส่งกระจายไปตามสถานีดับเพลิงต่างๆทั่วกรุงเทพนะคะ
แต่ก็นี่แหละค่ะก็ถือว่าคล่องตัวสูงแล้วก็สามารถดับเพลิงได้อย่างทันท่วงทีหนึ่งนาทีเท่านั้นดับสนิทเลย
แต่ก็ต้องเป็นไฟที่ไม่ได้แบบไหม้แรงมากไม่ได้ห่มกระดำมากใช่ไหม
เป็นเพลิงที่แบบว่าสามารถที่จะดับได้ในวงจำกัดแบบนี้เพราะว่าเรื่องของน้ำอุปกรณ์มันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรอะ
ถ้ามันไปไหม้ตึกไปไหม้บ้านโตมันก็คงจะจับไม่ทัน
ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะถังดับเพลิงเนี่ยติดอยู่สามถังถูกไหมแล้วมีเครื่องฉีดแรงดันสูงเท่ากับว่าดับเพลิงได้สามถังและเครื่องฉีดแรงดันสูงอีกหนึ่งอัน
กับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันก็ถือว่าถ้ามีเพิ่มมากขึ้นอีกก็ดี
เพราะว่าบ้านเราจริงพวกตรอกซอกซอยมันเยอะหลายเหตุการณ์แล้วนะคะที่รถคันใหญ่ๆเข้าไปไม่ได้แล้วมันก็เกิดความสูญเสียขึ้นแบบนี้น่าจะช่วยแก้ปัญหา

ล้านกว่าบาทคือตัวมอเตอร์ไซค์อะเจ็ดแสนแล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งอีกประมาณ ตกแรกแปดแสน แปดแสน
แปดแสนเพราะมันทั้งหมดล้านสามไงอีกแปดแสนเนี่ยก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์ต่าง